ใช่ มันเป็นทีของดิฉันแล้ว อ่า
เรายังอยู่กับกองยาวของโรงเรียนวัดไซถาวรพรมมากูล
วันนี้ยังคงอยู่กับเราต่อเนื่องในเวที

ยาวๆเลยนะคะ แต่ว่าช่วงที่แล้วเราบอกไว้แล้วว่าช่วงนี้เรามีของกินทีเด็ด อาหารขึ้นชื่อ ใช่ครับ
เอาไปให้คนรักคนในครอบครัวให้เพื่อนพ้องน้องพี่
ใช่แล้วค่ะวันนี้เรามีของดีทีเด็ดมาแนะนำ
เป็นสูตรโบราณแล้วก็ขึ้นชื่อมากเลย

บุกกันไปถึงโรงงานทำกันเลยทีเดียว

แป้งที่ดิฉันกำลังนวดอยู่ขณะนี้นะคะ
เป็นแป้งที่ใช้ทำขนมเปี๊ยะค่ะ
ตลอดกินวันนี้นะคะเรามาดูวิธีการทำขนมเปี๊ยะที่ร้านพัสพล
ซึ่งเป็นร้านที่ขึ้นชื่อแถวย่านบางพลัดค่ะ
มาดูกันว่าขนมเปี๊ยะที่เรากินกันแต่ละวันเนี่ย
มีขั้นตอนการทำยังไงบ้างค่ะ เท่านั้นแหละนะพอไปไปมามาทั้งเสือทั้ง
นมเปี๊ยะหอมพัสพลร้านที่ขึ้นชื่อย่านบางพลัดมาร่วมสิบปี
กรรมวิธีการทำแบบชาวจีนโบราณ
ใส่ใจทุกรายละเอียดตั้งแต่ขั้นตอนแรก
ที่นี่มีขนมเปี๊ยะให้เลือกห้าไส้ด้วยกัน
คือไส้ถั่วเหลือง ถั่วดำ ฟักธัญพืช ไข่เค็มกุ้งแห้ง และไส้ทุเรียนค่ะ
ทศพลชัยพงศ์เจ้าของร้านบอกว่าสิ่งสำคัญของการทำขนมเปี๊ยะคือแป้ง
แป้งที่จะใช้เป็นแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นใน
ชั้นนอกจะมีวัตถุดิบคือแป้งเค้กแป้งสาลีน้ำมันพืชและน้ำตาล
นำไปผสมให้เข้ากันประมาณสิบนาที
จากนั้นพักแป้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที
เพื่อให้แป้งอยู่ตัวแล้วนำไปแบ่งเป็นก้อนก้อนละสองร้อยห้าสิบกรัม
จากนั้นนำก้อนที่แบ่งไว้ไปแบ่งเป็นชิ้นเล็ก
หนึ่งก้อนแบ่งให้ได้ สามสิบ ชิ้น
ส่วนแป้งชั้นในมีวัตถุดิบคือน้ำมันพืชกับแป้งเค้ก
วดให้เข้ากันแล้วนำไปชั่งน้ำหนักก้อนละสามร้อยห้าสิบกรัม
จากนั้นก็นำไปแบ่งเหมือนแป้งชั้นนอกค่ะ
หนึ่งชิ้นแบ่งให้ได้ สามสิบ ชิ้น
ขั้นตอนต่อไปเป็นขั้นตอนการคลึงแป้งขึ้นรูป
นำแป้งชั้นนอกและแป้งชั้นในไปคลึงเป็นก้อนกลมๆแบบนี้

คลึงจนแป้งทั้งสองส่วนเข้ากัน

หุ้มแป้งเพื่อปิดไส้ให้มิด

จากนั้นใช้ฝ่ามือกดให้แป้งที่ห่อไว้แบน
จัดทรงให้เป็นก้อนกลมบางค่ะ
น้ำส้วมเอ้ามีน้ำของจะแก่น้ำใส มีไอ้นอนจะแก่ไอ้นี่เอ้ามีแป๊กซี่จะแก่โคละไม่มีแฟงตาก็จะแก่ เมื่อปั๊มราคาโม
คนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็นำมาใส่ถาด
สมัยใหม่กลายมาเป็นขนมเปี๊ยะที่หอมอร่อย
ได้รับการเลือกเป็นสุดยอดสินค้าโอท็อประดับ ห้า ดาว
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง อีกด้วยค่ะ
ดำเนินงานเริ่มก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สี่

แต่ว่าเราทำแบบว่าไม่ได้ออกตลาด
ก็ทำให้ผู้บริโภคที่เขารู้จัก
เขาก็บอกต่อกันกันเอง
แต่ละปีก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยนะตรงนี้
ก็คงจะมาจาก ปากต่อปากเป็นส่วนมากนะครับตรงนี้

แต่ที่นี่ผลิตขนมเปี๊ยะส่งวันละ สองถึงสามพัน ชิ้น

มีออเดอร์มากถึง ห้าพัน ชิ้นเลยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวแปลงนะไหลเอา
ขนมเปี๊ยะของเราจะพิเศษคือจะเป็น
ขนมคล้ายๆสดนิดนึงครับ
คือทำทำวันต่อวันมันจะอยู่ไม่ได้นาน
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้วัสดุกันเสีย

เขาจะอยู่ได้สามเดือนห้าเดือน

กำลังมองหาขนมมอบเป็นของขวัญปีใหม่

ชิ้นเดียวไม่พอเพราะของเขาอร่อยตั้งแต่คำแรก
ที่สำคัญแป้งบางนุ่มไส้หนาแน่นเต็มคำ

วัชรีดวงใส ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ได้เห็นวิธีการผลิตไปแล้วนะคะ
แต่ว่าเห็นกับตาเนี่ยก็ไม่เท่ากับได้ชิมจริงค่ะ
อยู่ตรงนี้แล้วเมื่อกี้พาไปบุกโรงงาน

เราก็อยู่กับเจ้าของขนมเปี๊ยะโบราณพัศพลครับ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณพัศพลชัยพงศ์สวัสดีครับ

ถึงนี่แล้วก็มีตัวอย่างมาอยู่ตรงนี้ด้วย
ใช่แล้วอันนี้คือขนมเปี๊ยะหอม
ขนมเปี๊ยะหอมพัตตพงศ์ครับก็
เป็นของดีของเขตบางพลัดนะครับ
ได้รับการสนับสนุนจากพอเขตนะครับให้

ได้ดูได้ฝึกสอนได้มีโอกาสได้สร้างตรงนี้
ร้านก็คืออยู่แถวในย่านแถวนี้ใช่ไหมครับ
เราก็ต้องมาดูขนาดวาตอนนี้มันมีไส้อะไรบ้าง
ติขนมเปี๊ยะโบราณก็คือจะเป็นไส้ฟักถูกไหมคะ ก็อัน
นี่ก็จะเป็นแบบเป็นขนมเปี๊ยะโบราณแบบประยุกต์นะครับ นี่ ให้คุณ ค่ะ

ไข่ เค็ม ทุกชิ้นมีไข่ เค็ม เรา จะมีอยู่ที่ทำอยู่จะมีห้าไส้ ครับก็มีไส้ตอน นี้ทั้งหมดที่ร้าน มี มีกี่ไส้แล้ว คะ ห้า ไส้ห้า ไส้แบบไหน
ขายดีที่สุดครับ กุ้งแห้งก็จะเป็น
วิธีการทำนะครับเราเราใช้แบบของพี่น้องชาวจีน
ใช้แบบแฮนดเมดทำมือแล้วก็แต่เรามาประยุกต์แบบเป็นของคนไทย
ใส่ความหอมของเทียนอบของคนไทยเข้าไป
ก็เลยเป็นที่มา ชื่อขนมเปี๊ยะห่อ เป็นชิ้นเล็ก
เล็กๆครับ ทานได้ตลอดเวลา พอดี คำเดี๋ยวจะดูว่าพอดีคำจริงหรือเปล่า
ให้คุณใบตองชิมก่อนคุณผู้ชมแล้วบอกได้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ไส้ถั่วไข่เค็ม ใช่ไหมคะ มันพอดีคำมากเลยอย่าอิจฉานะ ไส้ ถั่วไข่ ถูกต้อง
เรียบร้อยเป็นยังไงฮะ

คือจะมีการหอมหอมเทียน และมี กลิ่นของ ถั่วของไข่เค็มด้วย ใช่อบ เทียนใช่ไหมคะ
แป้งก็จะใช้ชนิดพิเศษนะครับใช้ตามคนทาน
นี่เก็บได้กี่วันครับถ้าเกิดว่าเราเราซื้อไป
อันนี้จะได้อยู่ประมาณสิบวันนะครับ
วันสิบวันเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารกันบูด นะครับจะได้ไม่นานครับตัวนี้ ครับ
แต่ว่าแพ็คเกจเห็นว่าจะมีการเปลี่ยนรูปแบบเพราะว่าเนี่ยเป็นช่วงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วย

รูปแบบปีใหม่นี้เราจะใช้เป็นเป็นเป็นเทพของไทยเลยนะครับ เป็นขนมเปี๊ยะมงคล ต้อนรับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เก้า ครับเป็นรูปเทพครับ ค่ะ ครับเป็น รูปเทพตรงกล่องแบบนี้
เป็นเป็นขนมเปี๊ยะมงคล เลย สื่อให้ถึงความเป็นมงคล ทั้งผู้ ให้และผู้รับนะครับแล้วก็กล่องเราก็จะออกแบบมาไว้ ให้ ให้ให้ให้พี่น้อง อ๋อ ครับ อืม อืม ค่ะ อ่านี่ ฮะนี่ครับ
ทางร้านค้าหรือว่าพี่น้องที่ซื้อไปเนี่ยสามารถที่จะไปเขียนข้อความเพิ่มเติมได้
วยพร เป็นคำอวยพร สวัสดีปีใหม่ขอให้ร่ำรวย
ของ ของผู้ฝากเลยนะครับ อืม ครับ ราคากล่องละเท่าไหร่คะ
อันนี้กล่องใหญ่นี่น้ำหนักประมาณหกร้อยกว่ากรัมนะครับ
อันนี้ ร้อยสามสิบบาทครับ ร้อยสามสิบร้อยสามสิบบาท

กล่องเล็กนี่ก็หกสิบบาท นะครับ อ๋อ หกสิบ

แต่วันนี้มีโปรโมชั่นครับสำหรับพี่น้องที่ดูไทยรัฐทีวีนะครับ

ที่เอ่ยนามของไทยรัฐทีวีนะ
จะโทรไปหรือว่าจะไปเยี่ยมชมที่ร้านครับ ครับ

ซื้อ แค่บอกว่าดูจากไทยรัฐทีวีมา

เชื่อว่าคุณผู้ชมที่นั่งอยู่ด้านข้างหยิบโทรศัพท์รอแล้ว

ไปไม่ถูกเสิร์ชเลยว่าขนมเปี๊ยะ พัสพล อร่อยมาก
ตรงนี้ยังไม่มีจำหน่ายตามสถานที่นะครับต้องต้อง
ต้องไปที่ร้านเองเท่านั้นนะครับตอนนี้
คุณใบตองทานหมดชิ้นจริงๆคุณผู้ชมดูสิฮะ

ช่วงนี้ช่วงจะใกล้ปีใหม่ขายดีไหมครับทำทันไหม
ก็เราจะรับสั่งเฉพาะออเดอร์นะครับ คืออ๋อ

เพราะว่ายังเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนนะครับ
ก็จะเป็นครอบครัวอยู่ตอนนี้
คุณทัศนัยอยากจะลองชิมสักไส้ไหมคะ
เดี๋ยวผมขอเบรกแล้วผมขอกล่องนี้กลับไปก่อนดีกว่า
พงศ์นะฮะเจ้าของร้านขนมเปี๊ยะโบราณพัสพลนะครับ อย่าลืมว่าวันนี้มีทีเด็ด
เราบอกแล้วว่า ถ้าบอกว่าจากไทยรัฐทีวีโทรไปเลยที่ร้านของคุณพี่พัสพล ครับ ครับ
ซื้อสิบกล่องฟรีหนึ่งกล่อง ไม่ใช่กล่องเปล่านะ
มีขนมด้วยนะ มีขนมด้วยแต่เราทานแล้วนะขนมนั้นไม่
กล่องแถมหนึ่งกล่องแต่ว่าต้องพูดว่าดูจากไทยรัฐทีวีเท่านั้นนะครับ
แล้วค่ะแล้วตอนนี้นะคะเรามีภาพบรรยากาศสดของกองเชียร์
การแข่งขันเรือยาวในวันนี้มาฝากคุณผู้ชมด้วย
ดูภาพบนอัฒจันทร์กันเลย
แดนเซอร์ก็กำลังโอ้โหสนุกสนานคึกคักกันเลยนะคะ
ครับนี่เห็นเป็นบรรยากาศนี่แดนเซอร์นะฮะ
เต้นแบบว่าแหมลืมคิดชีวิตไปเลย
ฉันวิ่งตามไปทันไหมคะตอนนี้เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
ส่งเสียงกรี๊ดกันใหญ่คือเขาเอาแบบกองชุดมาเลยนะคุณ
คุณคุณเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันกลัวเขาตกน้ำมาก
โอ้โหสนุกสนานมากเลยทนไม่ไหวแล้ว
ขอเปลี่ยนชุดวิ่งตามไปทันไหมคะตอนนี้
น้องนี่มาจากสถาบันการศึกษาในย่านนี้

ซึ่งมีทั้งตัวแทนนักพายของทีมชาติไทยแล้วก็ต่างชาติมาร่วมแข่งขันด้วยนะครับ
นี่แค่บรรยากาศกองเชียร์ยังสนุกสนานขนาดนี้เลยนะคะ
มาร่วมส่งกำลังใจให้กับฝีพายทุกท่านด้วยนะคะ

โอ้โห เออ เออ
เห็นแล้วอยากจะไปร่วมเชียร์บนอัศจรรย์มากนะครับ
คุณผู้ชมที่อยากจะสัมผัสบรรยากาศแบบนี้มาได้เลยครับ
ใต้สะพานพระรามแปดยังคงมีให้ได้ชมกันจนถึงห้าโมงเย็น
ใช่ แล้วค่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกที่จะมาก็ติดตามชมยาวๆกันเลย นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีของเราวันนี้หลังจากจบตลอดข่าวนะคะสามโมงเย็น
ก็จะมีติดตามรายการศึกยอดฝีพายไทยรัฐกันได้ต่อยาวไปจนถึงสี่โมงเย็นเลยทีเดียว

คุณผู้ชมคะและปตทค่ะเขาเชิญชวนเรานะคะมาทำกิจกรรมดี อืม
นั่นก็คือการปลูกต้นไม้

ช่วยลดภาวะโรคร้อนนั่นเอง
ตอนนี้เป็นปัญหาสำคัญของโลกเป็นอย่างมากครับ

ใช่แล้วจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ กับเรื่องราวดีๆ กับปตทค่ะ
ครับ ช่วงเล่าเรื่องป่า สนับ

ปัญหาโลกร้อนเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ระดับโลกระดับชาติกันเลยทีเดียวนะครับ
และหนึ่งสิ่งเลยนะครับที่สามารถจัดการปัญหาโลกร้อนได้ดีที่สุดนะ
คือการปลูกป่าทดแทนพื้นที่สีเขียวให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยครับ
สิ่งที่เราได้จากการปลูกต้นไม้คือการช่วยดูดซึมก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากบรรยากาศ
ช่วยรักษาอุณหภูมิของโลกให้คงที่
ต้นไม้ช่วยปล่อยไอน้ำสู่บรรยากาศและการเพิ่มความชื้น
และต้นไม้ครับยังช่วยปกคลุมพื้นดินจากแสงแดด
ซึ่งก็เป็นการช่วยลดอุณหภูมิความร้อนของโลกได้
เราจึงควรช่วยกันปลูกต้นไม้
ถึงแม้ว่าปัญหาโลกร้อนนะฮะจะเป็นปัญหาที่สร้างผลกระทบ
ต่อทุกประเทศทั่วโลกนะฮะแต่ว่าอย่าลืมนะฮะ
คนธรรมดาอย่างเราเนี่ยแหละครับที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้
สองมือของเรานี้สามารถทำได้นะครับ เริ่มต้นง่าย ๆ เลยครับ
การปลูกต้นไม้สะดวกที่ไหนทำที่นั่นครับและง่ายที่สุดนะฮะ
เริ่มปลูกต้นไม้ที่บ้านคุณครับ
เหตุผลในการปลูกต้นไม้ของแต่ละบ้านอาจจะต่างกัน
ไม่ว่าจะเป็นปลูกเพื่อความสวยงาม ปลูกเพื่อเป็นร่มเงา
ส่วนอีกเหตุผลที่ปลูกกันคงหนีไม่พ้นเรื่องของความเป็นมงคลครับ
หรือแม้แต่ในบ้านเราก็สามารถนำต้นไม้มาปลูกได้โดยที่ไม่ตาย
ไม่ว่าเหตุผลในการปลูกต้นไม้ของคุณจะเป็นแบบไหนก็ถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นครับ
เชื่อหรือไม่ครับว่าต้นไม้หนึ่งต้นเนี่ยสามารถบอกอะไรและทำอะไรได้มากกว่าที่คุณคิดครับ
อย่างที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่าต้นไม้นั้นช่วยลดโลกร้อน ด้วยการดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกเข้าไปเพื่อใช้ในการสังเคราะห์แสง
ซึ่งโดยตลอดอายุขัยของไม้ยืนต้นหนึ่งต้นจะสามารถเก็บกักคาร์บอนได้เฉลี่ย หนึ่งถึงหนึ่งจุดเจ็ด ตันคาร์บอน
และก็ยังสามารถดูดซับก๊าซอื่นๆ ที่เป็นพิษต่อร่างกายมนุษย์และก็สิ่งแวดล้อมได้อีกด้วย
ต้นไม้หนึ่งต้นยังสามารถดักจับอนุภาคมลพิษบางชนิดได้ เช่น ฝุ่น ควัน ไอพิษต่างๆ ได้ถึง หนึ่งจุดสี่ กิโลกรัมต่อปี
ซึ่งสามารถรองรับความต้องการก๊าซออกซิเจนของมนุษย์ได้ถึง สอง คนต่อปีเลยทีเดียว
นอกจากนี้ครับต้นไม้ยังสามารถป้องกันแสงและความร้อนจากดวงอาทิตย์
ทำให้อุณหภูมิบริเวณนั้นเนี่ยลดลงได้ถึง สามถึงห้า องศาเซลเซียส
เพราะฉะนั้นหากปลูกต้นไม้ไว้บริเวณบ้าน
จะช่วยลดอุณหภูมิรอบๆบ้านได้ถึง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเลยทีเดียว
และนั่นนะครับก็คือการปลูกต้นไม้เพียงแค่หนึ่งต้นเท่านั้นเองนะฮะ
ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคุณเนี่ยสามารถปลูกต้นไม้ได้หลาย ๆ ต้น
ซึ่งจะสร้างประโยชน์และก็คุณค่าอย่างมหาศาล
ให้กับมวลมนุษย์ของเรานะฮะรวมไปถึงโลกของเราใบนี้ด้วยนะฮะ
และก่อนจากกันในวันนี้ครับอย่าลืมดูแลธรรมชาติรอบๆตัวคุณครับ
ให้คนรุ่นต่อไปในอนาคต
วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน แค่คุณผู้ชมนะคะปลูกต้นไม้กันคนละไม้คนละมือเท่านี้
ก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนกันได้แล้ว
แค่ปลูกในบ้านของเราตรงข้างบ้านก็ได้แล้ว

มีอีกสิ่งที่น่าสนใจอีกหลายเรื่องให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันอยู่
ช่วงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนครับ